ไปดูสหพันธ์ชาวไร่อ้อยนะครับยื่นหนังสือร้องเรียนหนึ่ง
แล้วก็ไปให้กำลังใจอีกหนึ่งนะครับกับพักภูมิใจไทย
ไปเจอคุณชาดาไทเศษด้วยไม่ตอบนะครับ
เรื่องแม่จะได้เป็นว่าที่รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมไม่ตอบครับแล้วก็บอกด้วยว่า
ภูมิใจไทยเป็นรัฐมนตรีได้ทุกคนเลยนะครับ
ที่พักภูมิใจไทยครับนายชาดาไทเศษครับ
รองหัวหน้าพักภูมิใจไทยรับหนังสือจากสมาคมชาวไร่อ้อย
เขาบอกเขาเดือดร้อนนะครับเรื่องเงินค่าตัดอ้อยที่รัฐบาลนะครับ
เคยรับปากเอาไว้แล้วก็ไหนมาแล้วก็ขอแสดงความยินดี
กับภูมิใจไทยด้วยแล้วกันที่จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
ชาดาบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ตั้งมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนจริงนะครับ
ส่วนที่มีชื่อเขาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ก็คือบอกว่ายังไม่มีอะไรส่วนมากสื่อมวลชนตั้งไปให้แหละ
แล้วก็สสภูมิใจไทยทุกคนเป็นรัฐมนตรีได้หมดนะครับ
ถ้าไม่ตอบเรื่องของมหาดไทย แล้วถนัดงานไหนฮะลองฟังดูหน่อยครับ
พรรคภูมิใจไทยเองเราก็มีความสามารถทุกคน

แล้วทุกอย่างก็อยู่ที่พักเราก็ฟังมติของพักครับ
ผมถนัดทุกด้านนะครับคือผมเป็นนายกเทศมนตรีเป็นชาวไร่อ้อย
ทำนาทำอ้อยทำยางนะครับผมแล้วก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ
ผมเป็นมาแทบทุกด้านนะครับเรียนด้วยความเคารพนะครับ
แล้วก็ในพรรคภูมิใจไทยก็เหมือนกันนะครับ
ผมว่าทุกคนก็ถนัดเพียงแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องร่วมมือกัน
ไม่มีใครเก่งคนเดียวในรัฐบาลได้ต้องอาศัยรัฐบาลที่จะต้องร่วมกันทำงานนะครับ อ่านะครับ
ขณะที่ท่าทีของนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับก็พูดถึง
โผล่คณะรัฐมนตรีของพรรคที่ออกมานะครับก็
น่าจะนิ่งมากแล้วในพรรคเดียวกันเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร
เป็นรัฐมนตรีต้องทุ่มเทเสียสละทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะ

นายอนุทินโพสต์เฟซบุ๊คด้วยคุณผู้ชมครับ
เป็นบทสวดคาถาชินบัญชรแบบย่อบอกว่าเป็นหัวใจชินบัญชร
ซึ่งในบทสวดอธิบายว่าเหมาะสำหรับท่านที่มีเวลาน้อย
ทำได้ทุกที่ทุกเวลาได้ผลทันใจ
หากจิตสงบเป็นสมาธิก็ได้บุญไม่แพ้การสวดบทเต็มเหมือนกัน
ไปดูพลังประชารัฐบ้างคุณผู้ชมครับ
สหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยเขาก็ไปเหมือนกันไปยื่นหนังสือ
เกี่ยวกับความเดือดร้อนเนี่ยมีคุณไผลลิกสสกำแพงเพชร
คุณอัฐกรสิริรัฐยากรกรรมการบริหารพักนะครับ
เป็นตัวแทนของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
แล้วก็ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ามารับฟังปัญหาครับ
โดยนายยศวรรษชัยวัฒนสิริกุลนะครับที่ปรึกษาสมาพันธ์
นะครับก็สนับสนุนนะโอ้ร้อยเอกธรรมนัฐนี่นะเป็นเลย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วถ้าใครมาแย่งเก้าอี้นี้ไป
พวกเขาไม่ยอมนะนะครับ ขณะ ที่นายไผ่ ลิกบอกว่าบวกกับคนที่แสดงตนแล
เป็นเรื่องดีที่ร้อยเอกธรรมนัฐจะอยู่ในตำแหน่งนี้
แต่ก็บอกว่าอาจจะถูกหั่นนิดหน่อย
แต่เชื่อว่าจะถูกนะครับวางตัวแล้วก็จบลงด้วยดี

ต้ารัฐมนตรีของพักพลังประชารัฐ
ว่าขอให้ฟังนู่นนายกนิดนู่นนะครับนายกเศรษฐานู่น
ครั้งนี้ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีการแย่งชิงกัน
ส่วนที่พลเอกประวิทย์นะครับไม่มีตำแหน่งอะไร
ก็ไม่มีคำว่าเดี๋ยวจะแยกตัว
หรือว่าจะวางมือทางการเมืองจะดูแลและอยู่กับพักต่อไปครับ
จะให้มั่นใจว่าไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีการอะไรทั้งนั้นไม่มีการแย่งชิงเราจะเสร็จกันไป
ด้วยดีนะครับไม่มีคำว่าแยกตัวครับ ท่านพลเอก

เนี่ยผมขอตอบเท่าที่ผมตอบได้นะครับ
คือจะอยู่กับพักพลังประชารัฐจะดูแลพักพลังประชารัฐ
แล้วก็จะเป็นเสาหลักของพรรคพลังประชารัฐ
และจะใช้ความรู้ความสามารถท่านในการมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องอย่างเต็มที่นะครับ
ส่วนตำแหน่งได้หรือไม่ได้คงไม่ได้เป็นเพราะอะไร